ที่มีร่างทรงถูกเชื่อดคอจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็กำลังเร่งตามตัวคนที่บอกว่า
น่าจะเป็นสามีใช่ไหมคะที่หายตัวไป
สุพรรณบุรีล่าสุดก็คุมตัวชายวัยหกสิบเก้าปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ก็คือนี่แหละอดีตสามีที่ใช้มีดฟันคออดีตภรรยา

สารภาพแล้วค่ะบอกว่าทำไปเพราะแค้นที่ถูกด่าว่า
เรื่องที่มาขอที่ให้ลูกสาวปลูกอ้อยนะคะ
ความคืบหน้าจากกรณีที่มีคนร้ายใช้มีดปาดคอ
แล้วก็ยังทุบศีรษะนางสุรินสอดศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
อาชีพเป็นร่างทรงจนเสียชีวิตอยู่ข้างสาลา
ภายในสำนักสงร้างหมู่ห้าตำบลพระพลาชัยอำเภออูทองที่สุพรรณบุรี
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทางตำรวจภูทรอูทองคุมตัวนายพลอยพักเรือนดีอายุ หกสิบเก้า ปี

เพราะว่าสืบทราบมาว่าเคยมีปัญหากันอยู่เรื่องมรดกที่ดิน
ช่วงแรกที่คุมตัวมานายพลอยให้การปฏิเสธบอกไม่ได้เกี่ยวข้อง
กระทั่งถูกสอบเค้นตลอดทั้งคืนค่ะ
ก็เลยเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นคนที่ใช้มีดตัดอ้อยเนี่ย
ฟันคออดีตภรรยาจนเสียชีวิตแล้วก็เลยหนีไป
พลอยให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็มาไถที่ดินให้ลูกสาว

แต่ว่าที่ดินแปลงนี้มีจำนวน ยี่สิบห้า ไร่
ก็เคยมีข้อพิพาทกับอดีตภรรยามาแล้ว
ก็เลยเข้าไปขอพูดคุยบอกว่าเดี๋ยวขอไถต้นกล้วยของผู้ตาย

ผู้ตายไม่พอใจค่ะก็ยืนด่าทอด้วยคำหยาบคาย
ถึงบุพการีด้วยความที่ตัวเองโมโห
จึงใช้มีดตัดอ้อยฟันเข้าที่ลำคอและศีรษะ สองถึงสาม ครั้งจนแน่นิ่งไป
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนอนบ้านญาติ
พอบ่ายมาก็เริ่มเกิดสำนึกผิด
จึงนั่งรถโดยสารกลับมาเพื่อเคารพศพ
ก็เลยถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
เราทำยังไงครับไป วันนั้นล่ะ
ก่อนเกิดเหตุเรา ทะเลาะเรื่อง
เรื่องสมบัติพัสถานครับ ครับ เรื่องกล้วยเรื่องอะไรต่ออะไร
ครับ

มีดอย่างเดียว มีด ครับ

มีด คือฟันลงไปที่คอเลย
แล้วหลังเกิดเหตุเราทำยังไงครับ

เรื่องรถเรื่องลาที่ไอ้ลูกชายรักเอามานี่

ตำรวจนะคะนำตัวนายพลอยไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุที่สำนักสงร้าง
พอไปถึงก็มีบรรดายญาติญาติผู้ตาย
แล้วก็ชาวบ้านมายืนรอดูกันจำนวนมาก

ให้เพื่อป้องกันชาวบ้านรุมประชาธรรม

ตำรวจจึงต้องรีบทำแผนอย่างรวดเร็วแล้วก็
รีบพาตัวผู้ต้องหาออกไปเพราะว่าป้องกันการรุมประชาทันค่ะ
นี่แหละค่ะน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตรงเข้ามาด่าทอเนี่ยแหละค่ะการทำแผน

จากนั้นตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ในจุดที่ได้เอานำรถจักรยานยนต์แล้วก็มีด
พร้อมกับเสื้อผ้าไปซ่อนไว้ที่อำเภอด่านช้าง
จากนั้นควบคุมตัวกลับไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพอูทองก่อนจะดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายค่ะ